มาอีกครอบครัวหนึ่ง หวานจริงๆครอบครัวนี้นะคะสำหรับกุ๊บกิ๊บแล้วก็เป่าเปาใช่ค่ะ
ใช่ก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงนะว่าเออกุ๊บกิ๊บเนี่ยอุ้มลูกไม่ได้
ด้วยความว่านางเพิ่งไปผ่าหน้าอกมานะคะคือไม่ได้ไปยัดหน้าอกเปลี่ยนไซส์นะคุณ
คือแบบจับที่หน้าอกแล้วมันมีเนื้อ ค่ะ อะไรว่างั้นไป
นี่แหละค่ะออกมาว่ากุ๊บกิ๊บต้องงดอุ้มลูกพักนึงเนื่องจากว่าต้องเข้าผ่าตัดเนื้องอกที่หน้าอก
แฟนก็เป็นห่วงแหละว่าเป่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็กุ๊กกิ๊บจะเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดค่ะมาออกงานแพ็คคู่เลยละกันนะคะออกงานอีเวนต์
อัปเดตอาการป่วยรวมไปถึงเล่าสาเหตุที่เกิดเป็นก้อนเนื้อด้วย
แล้วก็แย้มไปถึงว่าแพลนมีทายาทคนที่สอง
เปากำลังจะเป็นพี่สาวแล้วนะคะจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
เปาน่าเอ็นดูเนาะอืม
ต้นปีหน้าค่ะก็จะเริ่มปล่อยแล้ว
สามีจะได้กลับมาประมาณมกราอะไรอย่างนี้แล้วก็

น่าจะได้อยู่แน่จนถึงช่วงประมาณตุดจีนนะคะ
ต้องส่งวันไข่ตกไปให้บี้ดู ไม่ต้องไม่ต้อง
เรากินเด็กเรา

กำลังคิดว่าแพลนจะไปเที่ยวกันสองคนที่เกาหลี

แต่บางทีนางก็อยากมีบางทีนางก็ไม่อยากมี
ก็แล้วแต่ชอบเลี้ยงเบบี

เอาอะไรดีหรือไม่เอา